คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนม
มีแม่มาร้องว่าลูกชายสองคนเนี่ยถูกชายแต่งกาย
คล้ายกับทหารอุ้มไปกลางดึกแล้วก็ไปซ้อมอืม
ทำให้ลูกคนโตเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตลูกคนเล็กเนี่ยนะคะ
ยังดีที่บุกเข้าไปที่ฐานให้ญาตินำตัวออกมาช่วยเหลือได้ทัน
แต่ก็นี่แหละเจ็บหนักอยู่นะคะซี่โครงหัก
ชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วแล้วก็จะเร่งสอบสวนพยานเพิ่มเติมด้วยนะคะ
กรณีนายนิวัฒน์ซ้ายซาอายุห้าสิบเก้าปี
และนางป่านซ้ายซาอายุห้าสิบหกปีสองสามีภรรยา
ชาวบ้านยางคำตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.ธาตุพนม
เอาผิดกับกลุ่มชายชะกันที่อ้างว่าเป็นทหารชุดปราบปรามยาเสพติดค่ะ
แล้วก็บุกไปอุ้มตัวลูกชายสองคนจากกระท่อมนาท้ายหมู่บ้าน
แล้วก็หายไปเลยเมื่อวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
จนกระทั่งนายยุทธนาซ้ายชาหรือด่อนอายุสามสิบสามปีลูกชายคนโตเนี่ย
ถูกทำร้ายร่างกายและส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
และเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะคนโตเสียชีวิต
ส่วนลูกคนเล็กคือนายนัทพงศ์ซ้ายซาหรือแดงอายุ ยี่สิบเก้า ปีเนี่ย
ถูกนำไปกักตัวไว้ที่ฐานปฏิบัติการทหารชุดเฉพาะกิจ
ปราบปรามยาเสพติดภาคอีสานเนี่ยนะคะฐานอยู่ในวัดด้วยนะคะ
ซึ่งช่วงเย็นวานนี้พ่อแม่และญาติก็บุกเข้าไปที่ฐานแห่งนี้แหละ
เพื่อจะไปขอตัวลูกชายคนเล็กคืน
ทางเจ้าหน้าที่ทหารอ้างว่าทั้งสองคนเนี่ยมีการเสพยาเสพติด
ซึ่งทางญาติใช้เวลานานเกือบสองชั่วโมงเจรจา

นายนัทพงศ์เนี่ยสภาพคือถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชธาตุพนม
ผลตรวจเบื้องต้นพบว่าซี่โครงหักไปสองซี่ค่ะ
แล้วก็มีบาดแผลถูกทำร้ายฟกช้ำทั่วร่าง
แม่ของนายนัทพงศ์ก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้รับไม่ได้เลยโหดเยี่ยมมาก
ถึงจะบอกว่าลูกชายทั้งสองมีความผิดฐานเสพยาเสพติด

ทำไมไม่ยอมนำส่งตำรวจดำเนินคดี
ซ้อมจนลูกชายถึงกับตายนะคะ

ก็เลยต้องไปพาตัวมารักษาแบบนี้
ลูกชายยืนยันว่าถูกซ้อมทั้งเตะทั้งตีนะคะ
และแม่บอกว่ายังไงยืนยันจะเอาผิดให้ถึงที่สุดด้วยค่ะ

เนี่ยนะคะเป็นเสียงของแม่นะคะ

พันตำรวจเอกศรีนครนายวัฒน์ผู้กำกับสภ.ธาตุพนมบอกว่า
ตำรวจจะเร่งสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
และจะนำศพผู้เสียชีวิตส่งไปชนะสูตร
หาสาเหตุอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เพื่อจะนำหลักฐานมาประกอบผลตรวจร่างกายของน้องชาย

ก็คาดว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์รอผลตรวจชนะสูตรก่อน
และจะสามารถสรุปพยานหลักฐานเอาผิดได้นะคะ

ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือชุดปราบปรามยาเสพติดชายแดนเฉพาะกิจ
ก็เปิดเผยค่ะว่าจากการสืบสวนข้อเท็จจริง
ทราบว่าชุดจับกลุ่มเนี่ยเป็นทหารใต้บังคับบัญชาจริงค่ะ
และเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษที่เข้าจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยครอบครองยาเสพติดได้

แต่การทำร้ายร่างกายผู้ต้องสงสัยจนเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส
อันนี้เป็นการกระทำความผิดร้ายแรงนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อำนาจมีเพียงแค่สอบปากคำเท่านั้น
เบื้องต้นก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนสอบหาข้อเท็จจริง
ถ้าพบว่าชุดจับกลุ่มดังกล่าวกระทำความผิดก็ต้องลงโทษตามขั้นตอนต่อไปค่ะ